คุณผู้ชมครับมีเรื่องถนนนะครับให้ติดตามนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อำเภอเนินสง่าที่จังหวัดชายภูมิครับเขาบอกว่าถนนเนี่ยไม่มีไฟนะครับทั้งมืดทั้งเปรียวครับมีคนเจ็บคนตายเยอะแยะมากมายร้องเรียนไปแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าครับชาวบ้านก็ได้ถือโอกาสครับวันฮาโลวีนแต่งผีนะครับเดี๋ยวไปการแต่งผีเรีย
แต่ถนนเส้นนี้ฆ่าคนได้ตลอดเวลา
ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ขอไฟฟ้าหน่อย
เนี่ยคือไม่มีทางแล้วจริงๆครับอ่าเนี่ยลงทุนขนาดนี้แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยดูแลหน่อยนะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าดูข้อมูลนะครับพี่เต้นคุณผู้ชม คนเสียชีวิตห้าศพนะครับ
จากการที่ไฟ ไม่มีนะฮะ มืดสนิทแบบ นี้ครับ คือชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้ครับถนนสายระหารบ้านค่ายอำเภอเนินสง่าที่ชัยภูมินะครับความยาวอยู่ที่ประมาณสามกิโลเมตรไม่มีไฟแม้แต่นิดเดียวความตายพาเฮาได้ ค่ะ
กลางคืนเนี่ยคือมืดสนิทครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย
เสียชีวิตไปแล้วห้าศพรายล่าสุดนั้นเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบสี่เท่านั้นเอง
ร้องเรียนไปแล้วครับหลายครั้งไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่ามันไม่ใช่แค่กลัวเรื่องอุบัติเหตุครับ
โจรผู้ร้ายอีกปัญหาอาชญากรรมต่าง
ก็เลยใช้โอกาสนี้ครับช่วงวันฮาโลวีนนะฮะ
แต่งผีครับเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการหน่อย
อย่างที่บอกไปนะฮะโอ้โหเสียชีวิตห้าคนแล้วเนี่ย

ถนนสายระหารบ้านค่ายอำเภอเนินสง่าสามกิโลเมตร
ไม่มีไฟเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
เมื่อกี้นี้ถ้าดูที่ชาวบ้านเขาแต่งผีมาร้องเรียนเนี่ยคือ
มืดสนิทเลยจริงนะคือเอาจริงชาวบ้านแต่งผี
เหมือนกับเรียกร้องความสนใจให้ดูแบบตลกหรืออะไร
เอาจริงขำไม่ออกนะเพราะมันมาจากความสูญเสียนะคะ
แล้วก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงเนี่ยมันมืดมันมืดแบบนี้เลยค่ะ

ถนนสายระหารบ้านค่ายที่อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะคะ